สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีสาวสาว สามสาว เนาะ เห็นไหม ล่ะ สวัสดีค่ะ เนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ค่ะ ตามคาดจริง ๆยุบสภา
เขาบอกที่จริงแล้วเตรียมไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว ที่จริงแล้วหลายๆคนก็ลุ้นว่า ค่ะ

แต่ต้องแบบว่ารอทูลเกล้าถวายเป็นเรียบร้อย ก็มีพระราชกฤษฎีกาออกมาแบบชัดเจนแล้วนะคะ
ก็มีการเผยแพร่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนรัศดรพศ สองพันห้าร้อย
ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา รามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ให้ไว้ณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบันนะคะ
ซึ่งก็มีเนื้อความประกาศว่าด้วยนายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลว่า
ตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่พศสองพันห้า
และบัดนี้ได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่สี่
อันเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนรัษฎรแล้ว
ดังนั้น สมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรใหม่
ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
อันเป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชนโดยเร็ว
ทรงเป็นประมุขดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คือวันเลือกตั้ง
ก็จะเป็นเรื่องของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้กำหนด
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะวันเลือกตั้งน่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ
บอกว่าอาจจะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมหรือสิบสี่พฤษภาคม
อันนี้ก็คือไปถามคุณวิศนุคุณวิศนุก็บอกว่า
คงจะประมาณนั้นต้องมีการหารือกับทางกกตอีกครั้งหนึ่งก่อน
ที่จริงแล้วเราได้เห็นนักข่าวพยายามไปถามนายกรัฐมนตรีแต่เช้า
จริงแล้ววันนี้นายกแต่งตัวแบบว่าชุดข้าราชการเนอะ
เข้าธรรมเนียบ ไม่ทราบว่ามีภาพหรือเปล่านะฮะ ค่ะ
คือนี่นักข่าวพยายามถามว่านายกจะประกาศกี่โมง
นายกจะประกาศกี่โมงอารมณ์ดีนะฮะ
วัน นี้อารมณ์เราไปฟังสักนิดนึงแต่ทุก อารมณ์ดี
คนพยายามจะเน้นย้ำว่านายกจะประกาศกี่โมงเขาบอกเดี๋ยวก็ได้
ฟังเองแหละ เดี๋ยวก็ได้รู้เอง อย่าลืมว่าพรุ่งนี้วันเกิดนายกไปฟังสักนิดหนึ่งฮะ จะจะประกาศในวันนี้ไหมคะท่านคะ Numa.

ต้องการอะไรยังไงนะที่มันควรจะถูกต้อง
ที่มันควรจะทำให้ประเทศชาติไม่เสียหายนั่นแหละ
นั่นแหละสำคัญที่สุดของรัฐบาลต่อไป ผมพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้สิยังไม่ทราบเหมือนกันว่าใครจะได้ใช่ไหม
แล้วเขาจะจับกับผมเปล่ายังไม่รู้กัน ไม่ใช่ผมอยากจะจับเขาข้างเดียวได้เมื่อไหร่ล่ะ
ก็แล้วแต่เอาประเทศชาติมาก่อนกันแล้วกันนะ
จะทำอะไรก็ตามขอให้นึกถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก
รักษาสามสถาบันของเราไว้ให้ได้แล้วกันฝากไว้แค่นั้น
นั่นคือการประกาศอย่างเป็นทางการ
ซึ่งทุกเพจทุกข่าวสำนักเนี่ยก็รายงานว่า
นายกประกาศยุบสภาแล้ว ค่ะ
ช่วงเย็นนายกโบกมือลาสื่อมวลชน
ถือว่าก่อนเดินทางออกนอกธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
หลังจากราชกิจจาเนี่ยเผยแพร่พรกยุบสภา
ปรากฏว่าวันนี้คำถามคือ
นายก ที่ชื่อว่านายกประยุทธ์
ใช้คำว่ารักษาการได้ไหม

วันนี้ไทยรัฐเขาลงนะไทยรัฐอินสตาแกรมว่าไม่เรียกรักษาการ อ๋อ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวิศนุเขากางกฎหมายบิ๊กตู่รัฐมนตรีข้าราชการการเมือง

คือคุณวิศนุบอกขนาดนี้หากจะเรียกตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละ

แต่ไม่ใช่อย่าใช้คำว่ารักษาการ

เพราะคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย
เคยให้เหตุผลว่าหากใช้คำว่ารักษาการเนี่ย
จะเกิดความสับสนภายหลัง

รัฐมนตรีนู่นรัฐมนตรีนี่

เขาบอกว่าให้เรียกเหมือนเดิมเพื่อจะได้ไม่สับสน
ขณะเดียวกันยังคงเรียกว่าตามตำแหน่งเดิมอยู่

คณะรัฐมนตรีรักษาการ

รัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งหกแปดเนี่ย

จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่

การจะยื่นทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย

คนที่เกิดเป็นรัฐมนตรีต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้ว

คนก็ถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
หลังจากยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้ว

แต่นายกก็ยังเป็นนายกจนกว่า

อย่างแรกกรอบเวลาก่อน

อย่างแรกถ้าสมมุติวันนี้ยุบสภาเนี่ย สามสิบวัน ค่ะ
สสสามารถเข้าสังกัดพรรคได้เลย ค่ะ

เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้ทันหมดที่จะเข้าพักใหม่
คือถ้าเดี๋ยวนะคะถ้ายุบก่อน

ถูก ไม่ไม่ไม่ถ้าครบวาระ ถ้ายุบ

ยี่สิบสามเนี่ย สามสิบวัน ถ้า แต่พอดีประกาศ อ๋อโอเค

ประมาณเนี้ยแต่ถ้าสมมติวันนี้เขาประกาศ

สมมุติวันนี้มิ้นจะย้ายพักไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
แค่สามสิบวัน ซึ่งยังไงมันก็ทันใช้เวลา สามสิบวัน
อยู่แล้วอืมเพราะเขากำหนดการเอ่อ

ว่าสิบสี่หรอ ใช่คุณอนุทินบอกว่าอะ
เย็นวันที่สิบสี่แล้วกันคุณอนุทินพูดแบบนี้ไง

คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะเข้ามามีบทบาท

ก่อนสงการ สามถึงเจ็ด เมษายน

ลุ้นกันอยู่กับวันที่เราจะได้เข้าครูหาเนี่ย

ลงพระราชกิจสดีกายุบสภาเนี่ย
คอรมอต้องพ้นจากตำแหน่งทันที

กว่าจะมีคอรมอหรือคณะรัฐมนตรี
ชุดใหม่เข้ามารับหน้าที่แทน ค่ะ

ก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่เดิมนั่นแหละ ค่ะ
แต่หนึ่งไม่กระทำอันมีผล

ห้ามเซ็น อ่า ห้ามเซ็น นะฮะ

เช่นวันนี้จะไปอนุมัติงานนี้
หรือมิตำแหน่งเงินเดือน

ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติ
ค่าใช้จ่ายงบประมาณสำรอง

เพื่อกรณีฉุกเฉินอันนี้ไม่ได้แล้ว สี่ อืม
ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐ
เพื่อกระทำการใดกระทำการหนึ่งมีผลต่อการเลือกตั้ง
เพราะ ฉะนั้นเนี่ย นายกยังอยู่ในตำแหน่งนายกที่ไม่รักษาการ อันนี้แหละ ค่ะอ่
เราก็ต้องดูว่าการลงพื้นที่ของนายกลงในฐานะนายก
หรือ ผู้สมัครหรือแคนดิเดตหรือหัวหน้าพรรคอ่า ใช่
หรือแม้กระทั่งถ้าลงในฐานะนายกหรือว่าในฐานะรองนายก
หรือในฐานะรัฐมนตรีต่างก็ตาม
คุณใช้ทรัพยากรในการหาเสียงเข้าสู่พักตัวเองด้วยไหม

ต่อไปนี้สอสอทุกคนไม่ได้สอสออีกแล้วนะฮะ ค่ะ
คนไม่ใช่สอสออีกแล้วทุกคนจะกลับมาเป็นอะคนที่จะรับเลือกตั้งคนต่อไป
ผู้สมัคร รับเลือกตั้ง อดีตสสแล้ว ผู้สมัครอืม
แต่สว ยังคงอยู่ยาว
นึกออกไหมฮะสวยังรอคุณอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้สอสอก็พ้นสภาพการเป็นสอสอของ

นะฮะเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเป็นรัฐบาลคนต่อไปคือของใคร
ก็ต้องดูกันต่อไป นะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้ไทม์ไลน์ก็บอกชัดเจนแล้วนะว่าเดี๋ยวก็แบบ
มีการประกาศวันเลือก ตั้งอีกห้าวันเอง ยี่สิบห้าใช่

ท้ายเบรกนี้ค่ะส่งต่อเรื่องราวดีนะคะ
หรือว่ากราฟก็มีการร่วมมือกับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เดินหน้าออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่กลับสปาร์คสไมล์
รอยยิ้มสดใสให้ชุมชนนะคะ

ก็เดินสายให้บริการตรวจฟันเบื้องต้นกับประชาชนเรียกว่าฟรี
ทั้งอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน หรือว่าแม้กระทั่งผ่าฟันคุดก็ได้เหมือนกัน ใช่
ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าเขาจะไปออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะคะ
หน่วยแรกเนี่ยที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกทมในวันพรุ่งนี้อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
โดยจะเน้นไปที่กลุ่มผู้พิการทางสายตาค่ะ
ซึ่งหน่วยทันตกรรมเนี่ยจะสามารถให้บริการผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนต่อวันนะคะ
ผู้พิการทางสายตาท่านไหนที่มีปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันอย่างที่พี่เมย์บอกอะ
ใครอยากมาอุดฟันอยากมาถอนฟันอยากมาขูดหินปูนหรือผ่าฟันคุดเนี่ย
ในปีนี้จะออกหน่วยให้บริการตรวจฟันเบื้องต้นกับประชาชนฟรีสี่ครั้ง
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็แล้วแต่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
หรือตัวท่านเองเนี่ยก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหว
เราจะไปดูบริการเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากช่องฟัน ให้กับทุกท่านได้เลยอืม
ค่ะ ฟรีด้วยเนาะอืม ไป นะฮะ เอา
วันยุบสภาวันนี้ไปเคารพธงชาติก่อนนะฮะ ค่ะ
แต่ข่าวที่ต้องติดตามตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานปรากฏว่ามันมีผลกับชีวิตเราจริงนะฮะ
ก็คือเรื่องของกำมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสาม
ที่มันมีการหายออกไปจากโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าคนก็ไปตามหากันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ตรงไหน
ต้นทางปลายทางอยู่ที่อะไรนะคะ
ล่าสุดก็คือเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะ
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีก็มีการออกแถลงข่าว
รวมไปถึงเลขาธิการสำนักงานปรมนูเพื่อสันติก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
คือมันเป็นการสูญหายไปจากโรงงานไฟฟ้าพลังไอน้ำจังหวัดปราจีนบุรีอะค่ะ
ก็คือลักษณะของไอ้ตัวกำมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งกระบอก
คือมีตะกัวเนี่ยนะคะป้องกันอยู่ชั้นในแล้วก็ห่อหุ้มด้วยท่อเหล็กกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยค่ะประมาณหกนิ้ว
ความยาวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้ว น้ำหนักของไอ้แท่งนี้นะคะ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ
มันก็เธอทำให้เกิดความกังวลใจว่าเอ๊ะบางคนอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่ามันคือวัตถุอันตรายแล้วก็มีการสัมผัสจนอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
หรือถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปอยู่ที่ไหนมีการหลอมละลายแล้วหรือเปล่า
ก็คือหายไปจริงเนี่ยเรื่องราวมันเกิดกันมาตั้งแต่ประมาณวันที่สิบมีนาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีกระแสข่าวออกมาเริ่มเป็นข่าวประมาณวันที่ สิบสี่ มีนา สิบเก้า มีนาสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็มีการดำเนินการเรียกว่าปูพรมค้นหาเลยค่ะว่ามันหายไปที่ไหน ค่ะ
ก็คือไปกลุ่มที่ตรวจสิ่งแวดล้อมภายในโรงงานไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศเอามาตรวจนะคะ
แล้วก็สามกลุ่มตรวจโรงเหล็กตามสถานประกอบการ ด้วยความที่พอมันหายไปเนี่ยค่ะมันมีชิ้นส่วนของความเป็นเหล็ก
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะไปอยู่ที่แบบว่าร้านรับซื้อของเก่าหรือเปล่าหรือไปอยู่ที่โรงงานถลุงเหล็กโรงงานหลอมเหล็กหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็มีการไปตรวจสอบตามที่ต่างๆแล้วก็ไปเจอหนึ่งในโรงงานหลอมเหล็กอะค่ะที่มันมีค่าของกัมมันตรังสี สูงกว่าปกติ
ก็เป็นการคาดการณ์ออกมาทีนี้ทางผู้ว่าก็แบบเอ๊ะมีการพูดออกมาว่ามันมีการหลอมไปแล้ว แต่ทางแบบว่า อืม
เลขาธิการสำนักงานปรมาณูตอนที่นักนักข่าวสัมภาษณ์ก็แบ่งรับแบ่งสู้ไม่ได้ตอบซะทีเดียวว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลอมไปแล้วหรือไม่หลอม
จริงแล้วเนี่ยไอ้กัมมันตรังสีมันก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าร้ายแรงแหละ คือมันมีผลในหลายๆอย่างหลายคนก็กังวลไปถึงอืม
ถ้ามันลงไปในดินดินไปน้ำใต้ชั้นผิวดินอีกไปใช้ในเรื่องของ อุปโภคบริโภคต่างนานาน้ำก็มีผลอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกมาบอกบอกว่า
กรณีท่อบรรจุสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่หายไปเนี่ยนะคะ

แล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีกำลังตรวจสอบอย่างใกล้ชิดค่ะ
โดยสารกำมันตรังสีมองไม่เห็น
มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ
ดังนั้นเนี่ยคือมันจะตรวจจับได้ด้วยเครื่องมือเท่านั้น
ซึ่งการเกิดพิษขึ้นกับสารแต่ละชนิดที่มีอันตรายแตกต่างกัน
สำหรับอาการนะคะตอนนี้ก็คือ
มันมีทั้งแบบที่เป็นเฉียบพลันอย่างเช่นสัมผัสใกล้ชิด
อยู่ในระยะที่ไม่ห่างนัก
ก็มีตั้งแต่อาการที่แบบทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงไป
โดยเฉพาะเซลล์ที่ไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง
อาจจะมีตุ่มพองเกิดการอักเสบ
แล้วก็อาการโดยทั่วไปตอนนี้ที่ต้องสังเกตก็คือว่า
คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวท้องเสียหรือว่าอุจจาระร่วง
คือตอนนี้ของโรงงานหลอมเหล็กอะค่ะเขาก็มีการปิด
ปิดโรงงานหลอมเหล็กในในบริเวณดังกล่าวนะคะ

ว่าจะเป็นอย่างที่บอกน้ำดินอากาศต่าง

เขาบอกว่ามันจะมีถุงที่เขาเอาไว้ใส่ตอนมีการหลอมเหล็กเนี่ย
หลอมหรือไม่หลอมไม่รู้แต่ว่าเอ๊ะมีการอัดออกมาเป็นแบบ
เป็นแท่งแท่งเหล็กเป็นชั้นบีบอัดมาเรียบร้อยแล้ว
ในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการแบบกระจายแพร่ของกรรมตภาพรังสีออกไปหรือเปล่า
คือก็มีการออกมาชี้แจงบอกว่ามันเป็นโรงงานปิด

ก็คือในระบบการทำเนี่ยมันมีมันมีตัวกรองในการที่จะตรวจกรองกัมมันตภาพรังสี

ให้มันหลุดรอดออกไปเพราะปกติเวลามันหลอมละลายเนี่ยค่ะ
พอจุดเดือดมันไอ้นี่ปุ๊บใช่ไหมคะมันจะมีควันออกไป อะ ไออืม
การที่มันมีควันออกไปเนี่ยมันออกไปในอากาศหรือเปล่า
ต้องบอกว่าวันนี้แบบนักวิชาการออกมาแบบกันมากมายเพราะ
ว่าหลายคนก็เคยเห็นเหตุการณ์ที่เชอร์โนบิลแต่โอเคอันนั้นคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ใน อันนั้นคือ
ในประเทศไทยเราไม่ได้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ส่วนนี้ก็คือ มันมีผลกระทบมากๆเพราะขนาดแบบร้อยปีผ่านไปมีการตรวจวัดค่าที่ เชอร์โนบิลยังเจออยู่เลยดังนั้น ยัง เจออยู่ เลย
เพื่อที่จะมีการตรวจหาว่าไอ้แท่งนี้มันหายไปไหน

ถูกแล้วหลายคนตั้งข้อสังเกตคือ
กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่เอง
ชุดที่ใส่เราพร้อมไหม
ที่จะไปตรวจถึงแม้ว่ามันจะนิดเดียว
แต่ผลของมันเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะแพร่กระจายไปได้ค่อนข้างเยอะมาก
ดังนั้นเนี่ยมันโอ้โหดูสิออสเตรเลีย
ปิดไปเป็นพันกว่ากิโลเพื่อจะหาไอ้แท่งอันเล็กนิดเดียว

ปิดรอบบริเวณโรงงานพื้นที่รัศมีก็น่าจะ

ไม่น่าจะถึงอะ นั่นไง คือตอนนี้มีการแบบว่าแยกตัวก็คือปิดแล้วไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานใกล้ชิดเออ
เกี่ยวกับที่โรงงานหลอมเหล็กเนี่ยออกมานะคะเพื่อที่จะต้องมีการตรวจเบื้องต้นเลยว่า
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างมันเข้าไปในกระแสเลือดหรือเปล่า
โอเคเจอในระยะเวลาสั้นการสัมผัสสั้นเนี่ยอาจจะแบบ
ยังไม่มีผลต่อสุขภาพแต่ในระยะยาวมันมีผลแล้วประชาชนบริเวณใกล้เคียงเองอะ
เขาก็กลัวไง เพราะว่าโอเคเรื่องแบบนี้อาจจะยังไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยใช่

แต่ว่ามันอันตรายขนาดไหนดังนั้นข้อมูลต่างพวกนี้
ต้องรีบแจ้งแล้วก็ต้องรีบบอก
คือจริงต้องบอกว่าทางสำนักงานปรมนูเพื่อสันติ
เขาก็ออกมาบอกว่าแบบจริงมันมีการแจ้งช้า

พอแจ้งช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้กระบวนการต่างระยะเวลา
วันที่มันผ่านมาเนี่ยมันหายไปไหนแล้วอะ
และในระหว่างนั้นไปทำอะไรกันแล้วบ้าง

ที่บอกว่าล่าสุดที่บอกไปเจอว่าเป็นก้อนบีบอัด

มันมีอะไรหลุดลอดเล็ดลอดระเหยออกมาบ้างไหม
คือตอนนี้บอกว่าไปเจอที่โรงงานหลอมเหล็กเองเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการแบบเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ว่าโอเค
ต้นทางเราเจอว่ามันเจอจากโรงงานไฟฟ้าไอน้ำถูกไหมคะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าอ้าวที่เจอที่โรงงานหลอมเหล็กอะ
มันคือก้อนเดียวกันกับที่ หายไป จาก โรงไฟฟ้าหรือเปล่า ก็กลาย เป็นประเด็นนี้อีก ใช่ เรา เจอตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีใครตอบอะไรแบบเคลียร์เคลียร์ให้ได้เลย หนึ่งเอาง่ายๆภาษาชาวบ้าน มันมีผลเพราะว่าหนึ่งเราเชื่อเรื่องมะเร็ง เรา เชื่อเรื่องโรคต่างๆที่มันมากับไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวนี้ อืม อืมค่ะ คือมันมี มันมีผลต่อระบบเลือดมีผล ต่อระบบประสาทกลาง ค่ะ
ก็มีผลต่อระบบทางเดินอาหาร ซึ่งถ้าอาการเบื้องต้นเอางี้บอกคุณผู้ชมเผื่อไว้แล้วกันเนาะอาการเบื้องต้นคืออาจจะมีผื่นแดงตามผิวหนังผมร่วงแผลไหม้ผุพองคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย บาง คนใช่ค่ะบางคนอาจจะมีผังผืดที่ปอดนี่เริ่มต้นเอง เหรอคะ
ก็คือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวต้อกระจกในตา
เกิดความผิดปกติได้ถึงในระดับโครโมโซมหรือว่าพันธุกรรม
ถ้าเข้าระบบประสาทก็คือชักเกร็งแล้วก็อาจจะถึงขั้นตาย

มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับแล้วก็ระยะเวลาที่ได้รับด้วย

นิดเดียวใช่ถ้านิดเดียวมันอาจจะไม่มีเลยหรือว่าถ้าโดนนานหน่อย
อาจจะแบบเป็นผื่นคันเป็นแผลผู้พองหรืออะไรแบบนี้
ซึ่งเอาเป็นว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางการเดินทาง
ของไอซีเซียมตัวนี้เนี่ยเอาแบบนี้ค่ะเขาบอ กว่า ให้อาบน้ำ แล้วจะรู้ได้ยังไงอะ สังเกตอาการ
อาบน้ำบ่อยไว้ก่อนล้างตัวอาบน้ำล้างตัวให้สะอาด
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะบอกเขาเหรอคะ
อันนี้คือบอกว่าถ้าคุณต้องสงสัยว่าคุณสัมผัสซีเซียม
สิ่งที่คุณควรทำคืออาบน้ำทันที
แล้วก็อย่าไปหยิบจับวัตถุทุกชนิดแล้วก็หาหมอ
แต่ที่เขาเป็นห่วงกันคือกลัวมันไปปนเปื้อนตามพวกแบบผักตามอาหาร ในน้ำ อย่างที่ สรุปแล้วมันได้
เพราะว่าไอ้ก้อนที่บีบอัดเป็นสี่เหลี่ยมเรียนกันสูง
ใช่อันเดียวกันกับที่เป็นท่อที่มันหล่นลงมาแล้ว
เพราะว่านักข่าวพยายามจะถามเรื่องนี้

จะได้แบบตอบชัดเจนว่าก้อนที่หายไปมันใช่หรือไม่ใช่
ก็แบ่งรับแบ่งสู้ยังไม่ได้แบบตอบออกมาแบบชัดเจนว่า
จริงแล้วเนี่ยคือหายไปจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้โอเคอย่างไอ้ตัวฝุ่นแดงเนี่ยค่ะมันก็คือมัน

ทีนี้ไอ้ตัวฝุ่นแดงเนี่ยมันมีการส่งต่อออกไปอีก

พอทีนี้มันกระจายออกไปก็บอกว่า

โคราช จังหวัดอะไรฮะ อ่าโอเค ไม่ใช่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง เนี่ย
ทีนี้ก็คืออาจจะมีการกระจายไปตรงนั้นก็ต้องลงไปเช็คอีกว่าอะ
โอเคโรงงานรีไซเคิลที่มีการรับฝุ่นแดงตัวนี้ไปเนี่ยเพื่อที่จะไปสกัดไอ้ตัวสังกะสี
ฝุ่นแดงมันก็จะมีสารอื่นที่อยู่ในนั้นด้วยอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ก็เอาไปเช็คอีกอย่างเงี้ย อืม คือตอนเนี้ย ปรากฏมันเดินทางไปหลายที่เหลือเกิน
ก็นี่ไงเพราะว่าจริงไอ้ตัวฝุ่นแดงมันใช้ได้หลายอย่างมากค่ะ
บางทีในเมืองไทยเองเรามีการส่งไปในบริษัทบางอันที่ต้องใช้ตัวนี้
แล้วบางทีก็มีการส่งออกไปต่างประเทศด้วยก็ต้องไปเช็คว่าอ่า
จริงตอนนี้เส้นทางของในระหว่างทางที่มันกลายเป็นฝุ่นแดงแล้วเนี่ย
มันไปอยู่ที่ไหนบ้าง เพราะมันใช้เวลากว่าที่มันจะแบบว่าแปลสภาพหายไปจากไอ้นี้ได้คือ อืม
เกินครึ่งชีวิตนะคะสามสิบกว่าปีอัพ จริงกว่าจะสลาย
ไม่เขาบอกว่าสามสิบกว่าปีสลายไปครึ่งเดียวด้วยซ้ำ ใช่ครึ่งเดียวเป็นร้อยปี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

ทีเดียวเลย เออคือมีประตูเปิดเข้าไปอีกทีนึงอะ อืม อยู่ที่โล่ง
นั่นแหละ ก็ต้องรอการแถลงอย่างเดียวว่าสรุปแล้วเขาจะให้คำตอบเราได้เมื่อ
แต่ว่ามันใช่อันเดียวกันไหมแล้วระหว่างทางอะอืม
มันเดินทางไปที่ไหนเจอเจอกับอะไรยังไงแบบไหน
ไม่มีรั่วไหลออกไปภายนอก
ก็อย่างที่บอกมีการตรวจรอบลงหลอมรัศมีห้ากิโลเมตร
ตอนนี้ออกมาบอกเป็นแบบนี้อยู่นะ อ่าถูกต้อง ในห้ากิโลเมตร ในห้ากิโลเมตร ในห้ากิโลเมตร

มึนกับคำตอบของการแถลงเพราะมันค่อยมีทีละนิดทีละหน่อย
ทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นะ
ต้องติดตามมินว่าอันนี้ต้องติดตามต่อไปอะค่ะ
มันกลายเป็นแบบว่า มัน น่ากลัว เนอะ เรื่อง ใหญ่นะ จ

มันผลต่อคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตของคน
ก็เอาจริงคือตอนนี้คนสงสัยว่า

เข้าใจผิดเก็บของเก่าไปขายหรือตั้งใจขโมยไปขาย

มันไล่กล้องวงจรปิดได้ไหมเพราะท่อมันไม่เล็กเนอ
ไปมันต้องเห็นว่ามันแบกไปเดินทางไปไหน
ยังไงบ้างอะมันวงจรปิดสิบวันมันคงดูย้อนหลังได้หรือเปล่า

มันหายไปก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำจริง แล้วอะ มารู้วัน ที่สิบ
ก็คือมันมีเหตุการณ์คือมีการไปแบบแจ้ง
ว่ามันมีการหายไปในวันที่สิบไปแล้วจริงตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้วค่ะ
คือกำมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดจริงต้องบอกว่า
บริษัทที่จะมีการแบบว่า ใช้พวกนี้ค่ะ ใช้
กำมันตรังสีต่างจริงต้องมีพรบคุ้มครองอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีใช้อยู่โอเคเมื่อมันหมดอายุคุณจะเจ็บทำลายยังไงบ้างเนี่ย
มันต้องมีการแจ้งกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งหมดอยู่แล้วอืม
ดังนั้นเนี่ย อันนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ต้องกลับไป
เพราะจริงโรงงานในเมืองไทยมีหลายที่มากที่เขาต้องใช้กำมันตรังสีนะคะ
มันตรังสีมีหลายรูปแบบมากก็มีทั้งแบบไอตัวโคบอลหกศูนย์ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เมื่อประมาณสักกี่ปีที่ผ่านมาที่มันมีแบบ คนเก็บของเก่าแล้วไปเจอแล้วไปผ่า
ปรากฏว่า มือเขาแบบว่าหงิกเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันตัวนี้ก็คือบางทีบางคนอะไม่รู้
อืมอืม คือ ที่โรง ใช่ เพราะเห็น ว่าเป็นเหล็กเศษเหล็กอะไรอย่าง เงี้ย
ที่อย่างโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำเนี่ยค่ะเขามีตัวแท่งนี้จริงจริงอะ
คือเขาเอาไว้พวกดักจับเกี่ยวกับเรื่องแบบตรวจเช็คค่าฝุ่นต่างๆดังนั้นมันก็จะมีตามจุดต่างๆที่อยู่ในโรงงานเนี่ย
แล้วมันหายไปไงคนก็จะงงว่า หายไปได้ยังไง คุณผู้ชมบอกว่าบ่อนหวยซีเซียมตรวจไม่เจอ
ตอนนี้มีซีเซียมเพิ่มมาอีกด้วย ซีเซียมเพิ่มมา แต่มันอันตรายจริงๆนะ
มันอันตรายกับประชาชนรอบ ข้างจริงนะ ค่ะ คือกัมมันตรังสี
ถ้าแบบเรามองง่ายที่มันดูใกล้ตัวเราอย่างเวลาเราไปตรวจสุขภาพมีการเอ็กซเรย์ค่ะ

ขนาดนั้นเรายังต้องมีการแบบ ต้องใส่ชุด

เขายังห้ามแบบถ้าคนท้องคนอะไร

ถึงบอกไงแม้กระทั่งว่ามันจะเล็กนิดเดียวมันก็มีผลดังนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ต้องฝากหน่วยงานแหละค่ะเพราะว่าประชาชนก็ทำได้แค่รอเนาะ
รอฟัง ตื่นตระหนก เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันคือถ้าเขายิ่งไม่ให้ข้อมูลอะประชาชนจะยิ่งตื่นตระหนก
แล้วตกใจ ใช่ถ้าไม่อยากให้ตื่นตระหนกต้องให้ข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็ครอบคลุม
ชัดเจนที่สุดประชาชนจะได้รู้ตัวว่าอ๋อฉันต้องทำอะไรต้องระวังตรงไหนยังไงบ้าง
แบบจุดปุ๊บห้ามตื่นตนกอย่าตื่นตนกตกใจตื่น
ยังไงก็ตื่นอยู่ดีถูกไหมเพราะเราก็กลัวแบบว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆจะเป็นยังไงถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ตื่นน่าจะยากนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราก็ตามต่อไปเรื่อยเนาะ
อันนี้เรื่องนี้เหมือนกันค่ะเรื่องกรณีอุ้มนักศึกษาปริญญาโทชาวจีน ค่ะ
กันทำกันเองอะค่ะ คนจีนทำคนจีนนะคะ ไม่ใช่คนไทยทำนะ
เป็นนักศึกษาปริญญาโทชาวจีนที่มาเรียนอยู่ที่ไทยแล้วแบบคือวันนั้นเนี่ย
เหมือนกับว่านัดกับเพื่อนไว้แล้วอยู่มีรถตู้เอาผาดมา
นี่เป็นร้านอาหารแถวย่านเอกมัยมีรถตู้เอาผาดมาสีดำโฉบมา
ฟาบเสร็จปุ๊บ โดนยัดเข้าไปแล้วตัวผาด เนี่ย
วงจรปิดมันก็มีภาพอะค่ะ มีนกต่อมาด้วยหนึ่ง เพื่อน
เพื่อนก็พยายามดันตัวน่ะเห็นไหมเพื่อนก็คือยันตัวเขา

โดนมัดตาคือเอาผ้าปิดตาแล้วก็รีดไถ บิตคอยน์ก่อนเลย
เขาบอกโอนเป็นบิตคอยน์ก่อนโอนไปให้เกือบล้านนะคะรอบแรก
เดี๋ยวนี้เขาป้นบิตคอยน์กันแล้วเนาะ ใช่นอกจากปล้นบิตคอยน์เงินสดด้วย
ไปอีกแล้วพอได้ทั้งบิตคอยน์ได้ทั้งเงินสดไม่พอ
โทรไปหาแฟนของผู้เสียหายค่ะให้โอนบิตคอยน์มาอีกเกือบล้าน
คือเหมือนอะแก๊งนี้ไปได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียหายเขาเพิ่งได้ไป
เขาเพิ่งได้เงินมาก้อนหนึ่งจากการเวรคืนที่หรืออะไรสักอย่าง
ประเทศจีน คือ รู้ใช่คือรู้ว่าผู้เสียหายมีเงิน
ก็เลยมีการเหมือนอุ้มไปเรียกค่าไถอุ้มไปแบบเนี่ยรีดไถเงินนะคะ
จากเอกมัยแล้วเอาเขาไปทิ้งไว้ที่ย่านมีนบุรีแต่ตำรวจต้องชมนะ
ตำรวจทำงานเร็วจริงนะคะก็คือจับได้ทั้งแก๊งเลย
จับได้ริมถนนอำเภออรัญญประเทศที่สะแก้วค่ะ
คือกำลังจะหนีอยู่แล้ว เนี่ยจับได้ครบทุกคนเลยนะคะ
มีนกต่อมีคนร้ายคนร้ายอะสามนกต่ออีกหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจบอกแจ้งข้อหาได้เลยเพราะพฤติการชัดเจนมาก
ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นสี่ข้อหาเอาไปก่อนเลย
คือร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวร่วมกันกรรโชกทรัพย์
ร่วมกันเรียกค่าไถ่แล้วก็พกพาอาวุธเข้าไปในที่สาธารณะ
พฤติการเนี่ยคือจับได้ระหว่างเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศเพราะฉะนั้นแจ้งข้อหาได้ทันทีซึ่งจริงๆเมื่อวานเนี้ยจังหวะที่แบบจับได้และถูกพาไปที่โรงพักอะค่ะผู้ต้องหาก็โวยวายนะคะทำนองว่าแบบเอ้ยเขาจะแบบติดต่อสถานทูตให้เขาเขาจะคุยกับสถานทูต
ประมาณนี้แล้วก็มีการเหมือนกับอ้างอิงไปถึงสถานที่สถานที่หนึ่งที่มันจะมีแก๊งคนจีนที่เขารู้กันอะ
ว่าแบบ สีเทาๆสีดำๆมาตรงนี้ อ่า อืม
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ย ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าเขาบอกว่า
เดี๋ยวจะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
และจะขอคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าเป็นคดีอันตรายที่โทษสูง
กลัวผู้ต้องหาจะหลบหนีส่วนผู้กระทำความผิดเนี่ย
จะมีมากกว่าชาวจีนแค่สามคนที่จับได้ไหมตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดรูปคดีได้เบื้องต้นก็คาดว่า
ก็คือน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยในไทยนั่นแหละ แต่ตอนนี้ทั้งสามคนที่โดนจับยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ทีนี้ผู้อำกับการสอนอทองหล่อเขาบอกว่าก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาไปแค่ปากเดียว
ยังเหลืออีกสองคนซึ่งก็อาจจะต้องล่าช้าหน่อยเพราะว่ามันก็มีประเด็นเรื่องการสื่อสารด้วย
ไม่ตรงไปตรงมาภาษาอีกอะไรอีกเดี๋ยวพอสอบปากคำเสร็จเนี่ยก็จะต้องนำตัวส่งสาร
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาโวยวายบอกจะขอคุยกับสถานทูตให้ติดต่อสถานทูตเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยตามกระบวนการทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาแจ้งสถานทูตอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แต่ถ้าญาติของผู้เสียหายต้องการจะติดต่อเองอะก็ทำได้ก็ไม่ติดเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องดำเนินการด้วยการแจ้งอยู่แล้ว
แต่ถ้าคุณจะแจ้งอีกทางหนึ่งก็ได้ไม่ห้าม เรื่องการขยายผลตำรวจบอกว่าออกหมายค้น
แต่จะเป็นของผู้เสียหายไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ผู้เสียหายมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถ้าสอบผู้ต้องหาแล้วมีเบาะแสเพิ่มก็จะสามารถออกหมายค้นได้อีก
ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่ได้ออกหมายจับใครเพิ่มนะคะ

แล้วก็มีรายงานว่าล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ
คุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนทั้งสามรายที่ก่อเหตุอุ้มรีดไถนักศึกษาปริญญาโท
คนนี้เนี่ยไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังผลัดแรก
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
คือมันมีข้อมูลจากสื่อจีนด้วยค่ะเขาบอกว่า
เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นจุดที่เขารู้กันว่าไอ้พวกสีดำค้ามนุษย์
หรืออะไรที่ผิด กฎหมาย ต่างๆ เป็นของคนจีนนะคะที่ทำตรงนั้น ก็ รู้อยู่กันอยู่ แล้ว
แล้วเขาบอกว่าตัวการใหญ่เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ภายคนจีนค่ะคนจีนหรือคนไทย
ภายนอกคือดูเป็นแบบนักธุรกิจใจบุญทำการกุศลใจกว้างทำความดีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเบื้องหลังแบบ ไม่อันนี้สื่อจีนสื่อจีนที่ นี่คุณชูวิทย์บอกใช่ไหม
นี่ถามเพื่อนที่อยู่ที่จีนแล้วเพื่อนไปค้นข้อมูลมาให้
เขาบอกว่าอันนี้สื่อจีนรายงานนะคะอ้างอิงจากสื่อจีน
เขาบอกว่าก็จริงแล้วเบื้องหลังก็มีค้ามนุษย์เอ่ยหรืออะไรแบบนี้มันคือมันมีอยู่
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้ไอ้นักธุรกิจคนนี้ค่ะ
จริงจะต้องถูกจับดำเนินคดีที่ไทยตั้งแต่ปีที่แล้วเขาแบบมาเมืองไทย
แต่ไม่โดน เหมือนแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับจีนเหมือนกันว่าจะเอายังไงเรื่องนี้ก็คือ
นี่แบบเหมือนอุ้มเรียกเงิน แต่ จริงๆ แต่อันนี้เขารู้ไงว่าตัวผู้หญิงคนนี้ที่ที่ประสบเหตุอันเนี้ย ใช่ แต่ ชาติเดียวกันเอง ชาติเดียวกัน
ที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยถูกอุ้มเพราะเขาเหมือนขายที่ดินที่ทางจีนได้แล้วรู้ ว่า มีเงิน ใช่แล้ว มีเงินอื
พอรู้ขายได้เลยอะ แปลว่าต้องเป็นคนในที่รู้ ใช่เพิ่งขายได้ปุ๊บเอา ที่รู้เรื่องเนี่ยไง
ก็ไม่จีนกับจีนเองเขาก็ต้องรู้อะ ไม่แต่สมมติถ้าแบบแค่เป็นคนชาติเดียวกันเฉยๆอย่างเงี้ย
เช็คข้อมูลเราหมดทุกอย่างเลยอะ ไอ้ที่เขาบอกว่ามีการขายข้อมูลขายข้อมูลที่เราเล่ากันอะ

เพราะฉะนั้นคุณอย่าหลงกลว่า
ไม่เพราะมันเคยมีเคสที่ตำรวจจับได้ไง
ที่เป็นพนักงานแบบ เครือข่าย ต่าง
แล้วก็คือยอมรับจริงว่าเอาข้อมูลไปขายจริง
แบบพอออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ

อันนี้คือสองเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขาโพสต์เรื่องราวที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไล่จับคนร้าย
ระบุว่าประเด็นนี้น่าสนใจ

ผู้ร้ายทำหลังคาบ้านพังครับ
คนที่จะต้องรีบมาเยียวยาชาวบ้าน
ทรัพย์สินเสียหายคือใคร

บางทีอยากจะรู้ว่า คำถามคือ
ถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย

แล้วทำความเสียหายให้กับชาวบ้านเนี่ย

อืม ถูกต้องไหม

พอดีเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ หรือสมมุติบ้านเราเนี่ย
แล้วตำรวจจะต้องบ้านทาวน์เฮาส์มันจะหลังคาติดติด ติดกันหมดติด ติดกัน
สมมุติมันจะต้องวิ่งกระโดดลงมาจากระเบียงแล้วก็วิ่งตรงบนหลังคา
แล้วหลังคาพังหมดเลยเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ เออ
เขาบอกเราก็โดนไปด้วยฉันเรียกค่าเสียหายจากใครดี
ห้องเรากระเบื้องแตกไปสี่แผ่นฝ้าทะลุบ้านข้างๆคานหัก
หลังคาแตกไปสิบสองแผ่น แล้วมันก็อีกหลายหลัง
คำถามคือใครจะต้องรับผิดชอบ นั่นสิ
หรือจะแบบว่า เหมือนบ้านที่เขาติดติดกันอะใช่ไหมล่ะ อืม อื
หลังคาแต่งใครจะซ่อมให้เรา มีใครเคยเจอไหม
อยากรู้ว่าแบบ คุณผู้ชมที่ดูอยู่เออ เหตุการณ์
เพราะบางทีคือจริงไอ้เคสแบบนี้นอกจากว่า
ตำรวจไล่จับคนร้ายหลังคาบ้านพังหรืออะไรพัง

ที่แบบวิ่งขับรถไล่ล่ากันอะไรอย่างนี้
บางทีรถคนร้ายไปชนรถชาวโบ้งชาวบ้านอย่างนี้
เออใครรับผิดชอบใครเยียวยา ใช่ไงวันนี้
แต่เขาต้องจับคนร้ายสมมุติวันนี้เจ้าหน้าที่ภาครัฐจะต้องมาจับคนร้าย
แต่บ้านชาวบ้านเสียหายคำถามคือ
แล้วใครจะเป็นคนเยียวยาให้พวกเรา
หรือว่าจริงต้องเป็นการให้เงินชดเชยจากผู้ต้องหาหรือเปล่า
พอดำเนินคดีเสร็จแล้วถือว่าเป็นความผิดของผู้ต้องหาทั้งหมด
เพราะถ้าผู้ต้องหาไม่หนีหรือไม่ทำความผิดจะไม่เกิดการไล่ล่า
ก็ต้องไปเอาทรัพย์สินไปเอาอะไรให้ผู้ต้องหาเป็นคนจ่ายหรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้ใครจะตอบได้ เออเนี่ย

เรียกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ก็ฟ้องสารปกครองที่คุณผู้ชมส่งมา
ก็รอต่อไปกว่าจะชนะฆ่าธนูกธนาอีกกว่าลูก
ใช่ไหมล่ะใครอยากจะขึ้นศาล

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะกับข่าวใส่ไข่พักกันสักครู่

ถูกต้องเขาบอกว่าแหมไปขุดไปขุดมาขุด

เขา ว่าอย่างนั้น ร่างทรงมา โอ้ย ร่างทรงมาอีกแล้วเหรอ
ทำไมไม่มาวันหวยออกแล้วให้แม่นหน่อย
สำนักไหนเนี่ยเขาต้องมาตั้งแต่ต้น
เป็นหม้อดินหายดินอยู่บริเวณดังกล่าวจำนวนมากเลย

ขอนแก่นเนาะอย่างที่บอกเป็นเมืองวัฒนธรรม
เป็นเมืองที่แบบว่ามีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกัน
คือนางสาวนัฐกาลเนี่ยก็เปิดเผยว่า

ร่างทรงบอกว่าจุดนี้เป็นเหมือนบ้านของคนที่มีทั้งห้องครัว
ซึ่งมีข่าวของเครื่องใช้อยู่หลายชนิด
ในลักษณะที่เป็นแตกแยกชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่
แต่ก็ต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ก่อน
จึงจะยืนยันได้ว่าสมัยก่อนบริเวณนี้

ซึ่งตนเนี่ยซื้อที่นาผืนนี้มาตั้งแต่ปี

ซื้อมาสิบสองไร่สองงานนะฮะ
ที่ผ่านมาก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่มีความรู้สึกว่าอืม

กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว

จึงไปหาร่างทรงพระแม่อุมาแล้วก็ท้าเวสวรรณแม่
หลายร่างทรงยังเลย ตนเองเขาก็เชื่อของเขาอะเนาะเขาก็ศรัทธาของเขาอะ อืม
แล้วก็ถ่ายโฉนดที่ดินนะนาผืนนี้ไปให้ร่างทรงดู
ร่างทรงก็ได้ทำการเข้าทรงแล้วบอกตัวเองว่า ไปดูดีๆป่ะเดี๋ยวก็เจอกระดูกมนุษย์

ผมหอมกับพ่อปู่คำแสง
ตอนนี้อยากจะ ขึ้นมาเพราะว่าท่านเนี่ยรอคอยลูกมานานแล้ว
เป็นลูกหลานแล้วอยากให้เอาลูกปรากฏไปเจอจริงจริงว่
ไปฝังไม่ได้ อืม
จริงแล้วไม่ได้คิดอยากจะมูเตรลูหรืออะไรเลยนะ
คำแสงเนี่ยก่อนที่จะจ้างรถแบ็คโฮเนี่ยมาขุด
ขณะที่รถแบ็คโฮทำงานอยู่เฮ้ยอีกา อีกาเนี่ย
บินวนไปวินมาสาม ตัว นะฮะหลายตัวไม่ใช่สามตัว
สามต้นต้นไม้เนี่ยสามต้นอยู่กลางบินอยู่อย่างนั้นอะ
พร้อมกับลงมาเอ่อมาจิกมือรถแมคโครด้วยนะอืม
อีกาบินลงมาจิกมือคนขับรถอะ ตนห้ามเข้า
จึงโทรศัพท์ไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่าให้รถแบ็คโฮเนี่ย
ทำงานเบาใกล้จะขุดเจอโครงกระดูกแล้ว
แล้วก็เจอจริง ไปฟังเสียงมีไหมฮะ
มาทำพิธีก่อนที่สิเอาแมคโครมาลงเอาก็มาทำพิธีนิมนต์พระมาให้บุญ มาให้บุญอยู่พุ่นซะก่อนถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานให้แม่ย่าผมหอมกับพระภูคำแสน
ถวายทานแล้วก็เลยให้แม่โคบายมาแม่โคเขาก็มาลงเขาก็มาขุด มาขวดนี่มาพอตรงนี้โน้นๆนี่ก่อนครับ
ครับ เพิ่นก็เลยเอิ้น ที่แรกเฮาบ่ฮู้จักเฮาว่าสิไปทำพิธีอยู่พุ่น อืม
ก็เลยพากันขวดหาซอยกัน ขวดหาซอยกันก็เลยเห็น ครับ อืม
ก็เลยเห็นเป็นแบบนี้ล่ะ คือที่หวงห้ามอยู่เดี๋ยวนี้อยากให้กรมศิลป์เพิ่นมาเบิ่งซะก่อน
เท่านั้นล่ะ ครับ เยอะมากเลย ทำไมฟันเยอะเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นในภาพมีแบบมีฟันอยู่ตรงกองนี้แล้วก็เป็นกองฟันตรงนั้นอีกแล้วก็ตรงนู้นอีกใช่ไหม
ไม่ก็เป็นสองร่าง สองร่างเขาบอกว่าเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนเอาฝังไว้คู่กัน
แต่ก็แปลกว่าอีกาไปถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนะ อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้คงทำไม่ได้มั้งน้อง ไม่มินว่าอาจจะเป็นแบบ เหมือนเวลาที่ต่างชาติเขาเจอ
แบบคนยุคโบราณสมัย ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ต้องมีแบบสำนัก ทาง โบราณคดี อืมอืมแต่เอา ขึ้นมามันจะพังหมดหรือเปล่า
โบราณคดีต้องมาดู อืม ไม่ถ้าเอา ขึ้นมา มันก็จะแตกไปละเอียดอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ใช่ ใช่คือมัน ถูกต้องป่ะ บางทีเขาอยู่อย่างเงี้ยจะอยู่ได้นาน
ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาค่อยแบบปัดเกลี่ยดินดูว่าแบบมันลงไปถึงตรงไหนอะไรยังไงแบบไหน
แต่ถ้าเราขุดขึ้นมาเลยก็ อย่างเงี้ยจะอยู่ได้นาน แล้วเอาไปรักษาไว้
ก็จะเป็นชิ้นชิ้น อืม เพราะเขาบอกฟันคือกระดูกส่วนที่แข็งที่สุดของร่างกาย ดูดิฟันยังดีอยู่เลยอะ
ถ้าเด็ดจริงก็ต้องให้เลขให้ถูก ใช่ไหมล่ะ
นี่เขาก็ตั้งเห็นไหมน้ำเดิงน้ำแดง อ่าว่าเป็นอะไรยังไง ไม่แต่ต้องให้กรมศิลป์มาตรวจก่อน แต่อย่างเงี้ย
อาจจะมีอีกเยอะแต่ถ้าสมมติให้เลขตรงๆเพราะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปพูดใต้ดินไปดินเดี๋ยวมันเอาขึ้นมาบนดิน
เลยตรงนั้น เออเนอะอาจจะต้องแจ้งหน่วยงานเข้ามาดู ปักปักขอพรได้
ซะหน่อยละอันเนี้ยเนอะใช่ให้มาเช็คด้วยอะไปดูเรื่องนี้
ดานะคะเพราะว่าเรามีเหตุการณ์มาก่อนอันนี้หลายกรณีที่แบบว่า
กินไข่แมงดาพร้อมกับการกินเหล้าแล้วก็แบบเสียชีวิตกันไป
ก็มีคนเนี่ยตั้งวงดื่มกินเหล้ากับไข่แมงดา
ปรากฏว่าเสียชีวิตสองอาการสาหัสอีกห้านะคะ
คือเรื่องนี้ก็มีการเดินทางไปที่วัดบางกระดานะคะ

ซึ่งก็เป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
คือรายแรกเนี่ยค่ะนางสาวเปรมวดีอายุหกสิบสองปีนะคะ
ก็ญาตินำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วหนึ่งคืน
โดยนางสาวเปรมวดีเนี่ย เสียชีวิตตอนบ่ายวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ส่วนอีกสาราเป็นที่ตั้งของศพนายธัญญาอายุห้าสิบเจ็ดปี
แต่ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่าแพทย์เนี่ยนำไปชนะสูตรก่อนนะคะ
คือลูกชายของนางสาวเปรมวดีก็เปิดเผยบอกว่าหลานเนี่ย
โทรมาแจ้งว่าแม่มีอาการเมาจากการกินไข่แมงดา
ก็คืออาเจียนจนไม่มีแรงค่ะ
แล้วก็บอกให้หลานพาแม่ไปส่งโรงพยาบาล
แล้วตัว ของลูกชายเขาเองก็เดินทางมาจากจันทบุรีนะคะไปดูอาการ
ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยหมอช่วยไม่ได้
ตัวลูกชายบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าแม่ไปกินกับใครที่ไหน
เพราะว่าส่วนตัวเขาก็ไม่เคยทานเหมือนกัน
ก็เลยอยากจะแนะนำว่าไม่ควรทานไข่แมงดา
เพราะไม่รู้ว่าจะไปเจอตัวมีพิษเมื่อไหร่นะคะ

เขาโทรไปผมอยู่ตามเขาโทรไป
ผมก็เลยโทรให้ปู่น้องแม่เข้ามา
ไปนะที่แหลมงอบผมตามไปทันทีโรงพยาบาลตราด แล้วล้างล้าง อือฮึ แล้วสาย
ท้อง ครับแล้วสาเหตุที่เสียชีวิต
เพราะอะไร ผมก็ไม่แน่ใจครับ แล้วหมอหมอบอกไหมว่าสาเหตุมาจาก ไข่แมงดา

มาพาไปโรงพยาบาล ปกติทานไหมครับ อืม ผมไม่เห็นเขาทานอะ อะแล้วก็จะมีในกรณีของหลานชายของนายธัญญาก็คือเป็นผู้เสียชีวิตอีกรายหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่านายธัญญาเนี่ยไปดื่มเหล้ากับป้าแล้วก็ขอแมงดาถ้วยมาจากชาวประมง
เพื่อมาทำยำไข่แมงดา แกล้มเหล้าโดย ผู้ร่วมวงดื่มเหล้าเนี่ยจะเป็นญาติ อื ม
แล้วก็เพื่อนกันทั้งหมดเจ็ดคนเลยทีนี้พอแยกย้ายกันกลับบ้านไปอะค่ะ
ธัญญาเองเนี่ยพอกลับถึงบ้านก็เข้านอนตามปกตินะคะ
แต่พอเช้ามาปรากฏว่า ไปพบว่านายธัญญานั่งเสียชีวิตอยู่ที่โซฟา
อืม ก็คือในบ้านพักจริงๆต้องบอกค่ะว่าเขาบอกว่าไข่แมงดาญาติญาติทำกินกันบ่อยทุกปี
แต่สาเหตุที่ไข่แมงดามีพิษเนี่ยเพราะว่าแมงดาน่าจะไปกินสาหร่ายที่มีพิษเข้าไป
อันนี้คือหลานชายของนายธัญญาบอกแบบนั้นนะคะต้องบอกก่อนว่าแมงดาเนี่ย
มันจะมีทั้งแมงดาจานแล้วก็แมงดาถ้วย แมงดาถ้วยเนี่ย ใช่
จริงมันมีพิษ มันมีพิษ อ่ามัน มีพิษ กินไม่ได้ค่ะ ห้าม กินค่ะ
เวลาสังเกตไม่รู้ว่าน้องเขาทำไว้หรือเปล่าคือดูที่หางอะดูที่หาง
หางเนี่ยง่ายสุด หางเนี่ยค่ะก็คือเอาง่ายๆเลยคือตั้งแต่โคนจนถึงกลางหางเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแมงดาถ้วยเนี่ยหางมันจะกลม แต่ถ้าสมมุติว่าแมงดาจานที่กินได้เนี่ยค่ะ อืม
ตัวระหว่างแบบว่าโคนหางมันจนถึงกลางหางมันเนี่ยมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยม
ใช่เป็นสรรมีสันมีเหลี่ยมมีผล ก็คือลักษณะมันจะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา
ตัวนี้กินได้ทีนี้บางทีเนี่ยเวลาเอามาทำมันไม่ได้มีการสังเกตไง
เราก็ไม่รู้ว่าอย่างที่ ตัว ลูกชายเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าแมงดาที่กินตัวนั้นมันมีพิษหรือมันไม่มีพิษเห็น กลมๆเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยต้องสังเกตจริงทางกรมประมงเองเขาก็มีการออกมาบอกอยู่แล้วนะคะ
ว่าถ้าสมมุติโอเคคุณอยากกินไข่เหมือนกันแต่คุณแยกไม่ออก
เพราะว่ามันแยกความแตกต่างของสองสายพันธุ์ไม่ได้เนี่ยจริง
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ชัดเจน ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์
คือการประถมพยาบาลเบื้องต้นจริงแล้วเนี่ยคือเอาง่ายคือ
ต้องทำให้ผู้ป่วยหายใจคล่องที่สุดแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่หากว่าผู้ป่วยหยุดหายใจไปให้ทำการผายปอดจนกว่าจะถึงโรงพยาบาล
ห้ามให้ผู้ป่วยทานน้ำหรือยาเพราะว่าอาจจะสำลักได้
นี่กรมประมงเขาเคยโอ้โหออกมาเตือนบ่อยมาก
ก็คือชนิดเดียวกับที่พบในปลาปั๊กเป้า
ก็คือเป็นสารที่ส่งผลต่อระบบควบคุมการหายใจถึงขั้นเสียชีวิต
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า มัน แมงดาถ้วยมันมีพิษค่ะเขาไม่ ทาน เอา
เอาสามจุดสังเกตง่ายแล้วกัน
หนึ่งนะคะแมงดาจานเอาที่กินได้แล้วกันนะคนจะได้ไปหาแค่ว่า
แมงดาแบบนี้กินได้คือหนึ่งหางต้องเหลี่ยม
หางต้องเหลี่ยมมีสันมีขนอันนี้กินได้สอง
ผิวตัวต้องแบบเรียบลื่น อืมต้องเรียบลื่น อ่าไม่มีขนกินได้ อืม
และสามสีมันจะเป็นน้ำตาลอมเขียวค่ะถ้าเป็นน้ำตาลอมแดงนี่โยนทิ้งไกลๆเลยนะคะ
ดูสามอย่างนี้พอถ้าหางจับหางก่อนเลยหางเหลี่ยมกินได้
ผิวบนเรียบลื่นตัวใหญ่หน่อยกินได้
หมึกก็มีนะที่ห้ามกินได้ไม่ได้แมงกระพุนก็มีที่กินได้กินไม่ได้
เขาบอกว่า มันก็ต้องดูกันอะเนาะ
ต้องสังเกต จริงๆ เพราะอย่างอันนี้คือตัว หลาน ชายเขา อ่าทานเหล้าแล้วก็อยากกินกับแกล้ม ต้องสังเกตตั้งวง เล่าใช่ ไหม
แต่เขาพูดชัดเจนไงว่าเขาขอแมงดาถ้วยมาจากชาวประมงไง
แปลว่าอันนี้เขาต้องรู้ก่อนว่าแมงดาถ้วยกินไม่ได้
เอออันนี้แต่แบบ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าแมงดามันกินได้หมด
ก็ต้องรู้ก่อนว่าแมงดาถ้วยกินไม่ได้ แล้วค่อยไปแยกอีกทีจับหางดูอะหางเหลี่ยมกินได้หางกลมโยน ทิ้ง ใช่
แต่อันนี้อย่างอย่างคุณผู้ชมทางบ้านก็มีส่งเข้ามาบอกว่าบางทีเนี่ยไปถึงที่ร้านแล้วบางทีไม่รู้แล้วว่ามันแมงดาอะไร
บางทีไข่มันมาวางที่จานมาแล้วอะไรอย่างนี้

ใช่ ใช่ คุณ ผู้ชมเลยบอกว่าอย่ากินเลยเพราะมันไม่มาพร้อมหาง
บางคนบอกว่าจับหางเดี๋ยวหางหลุดหาไม่เจออีกอะไรอย่างนี้

ให้เลือกเอาว่าชอบกินแมงดามากกับตายเอาแบบไหน

เขาขอความเป็นธรรมให้กับ สารวัตกาลได้ไหม

บอกว่าจากเหตุการณ์คุณผู้ชมคงยังไม่ลืมหรอกเนาะ
กับเหตุการณ์ที่เนี่ยสารวัตรการที่เขาสังกัดศูนย์พัฒนาการด้านการข่าว
สันติบาลหลายคนเรียกเขาว่าสารวัตรคลั่งแหละ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเขาออกมายิงปืนขึ้นฟ้าหมดไปสองแม็กซ์
แล้วมันเป็นปฏิบัติการที่ยาวนานมาก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงอะ
กว่าที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการยิงปะทะกัน
แล้วทำให้สารวัตกาลได้รับบาดเจ็บสาหัส
จนสุดท้ายเขาเสียชีวิตอืมทีนี้หลังจากเหตุการณ์นี้จบไป
ทางครอบครัวโดยเฉพาะพี่ชายค่ะพี่ชายออกมาบอกแบบนี้
ออนุญาตอ่านตามที่พี่ชายพูดเลยละกันนะคะ
พี่ชายคนโตของสารวัตกาลบอกว่า
สารวัตการเป็นน้องคนสุดท้องจากพี่น้องห้าคน
เป็นคนมีจิตใจเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตนซื่อสัตย์สุจริต
เป็นที่รักของเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงาน
ไม่เคยรังแก่ข่มขู่ข่มเหงทำร้ายจิตใจใคร
ครอบครัวเลยอยากขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่น้องชาย
ล่วงลับไปแล้วห้าข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่ง อยากให้สอบปากคำเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มที่บุกเข้าไปในบ้าน
สอบปากคำชุดซุ่มยิงสอบปากคำชุดปิดล้อมรอบบ้าน
ว่าแต่ละคนได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรบ้าง
แต่ละคนใช้ปืนชนิดไหนหมายเลขอะไรกระสุนกี่นัด
เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านกี่คนมีใครบ้างใช้ปืนอะไร
กระสุนกี่นัดยิงกี่นัดแล้วเหลือกี่นัด
ข้อที่สองอยากให้พนักงานอัยการเข้ามาร่วมสอบสวนในครั้งนี้
ข้อที่สาม อยากให้สอบสวนผบตรที่สั่งการให้บุกเข้าจับกลุ่ม
ข้อที่สี่เพื่อการสอบสวนที่ถูกต้องเป็นธรรม
ขอให้ทำการสอบสวนแล้วเสร็จภายในสามวันเท่านั้น
ข้อที่ห้า ขอให้สอบปากคำเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปตรวจพิสูจน์อาคารเกิดเหตุเบื้องต้น

คือหลักแล้วสิ่งที่ครอบครัวเขาคาใจ
เขาใช้คำว่าเขาคาใจและเขาสงสัยก็คือ
ทำไม ผู้บังคับบัญชาถึงไม่ใช้วิธีละมุนละม่อม ด้วยการพาไปรักษาแต่ทำไมใช้วิธีพากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธหนักหลายรายเข้าไปปิดล้อมกดดันอืม
ชั่วโมงทำไมไม่ใช้วิธีละมุนละม่อมในการพาไปรักษา
ทำไมเอาเจ้าหน้าที่ที่อาวุธครบมือเข้าไปปิดล้อมกดดัน
ด้วยความเคารพครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ

โทรคุยกับแม่และลูกของคนก่อเหตุก็มาเหมือนกัน
ช่วยกันเจรจา และผู้ก่อเหตุมีทั้งมีด มีปืนสองกระบอก ยิงปืนขึ้นฟ้าไป
เจ็ดชั่วโมงเต็มก็คือข้ามหนึ่งวัน
แต่ครอบครัวยังคงคาใจและสงสัยว่าทำไมไม่ใช้วิธีละมุนละม่อม
ด้วยการพาไปรักษาทำไมบุกเข้าไปจนทำให้น้องเขายิ่งเครียดแล้วก็เลยมีการยิงประทัดกันแบบนั้นแล้วก็ถามเราก็เลยได้โอกาสถามว่าเออ
แล้วเขาเกิดอะไรเหรอเขาถึงได้เครียดขนาดนี้อะคุณพอจะรู้ไหมในฐานะที่แบบคุณเป็นพี่ชายหรือครอบครัวพี่ชายบอกว่าความเครียดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาความเครียดจากการทำงานเพราะที่ผ่านมาน้องชายเนี่ยทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก่อนหน้านี้ทำงานด้านปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ถูกโยกย้ายโดยไม่สมัครใจเลยอยากให้ตรวจสอบให้ดีว่าตำแหน่งที่ถูกแทนที่เนี่ยเป็นคนของใครที่มาแทนที่น้องชายเขาคือจริงๆเรื่องนี้ก็เป็น
ถ้าจำได้ก็คือในช่วงระหว่างที่สารวัตรการยังคงคลุ้มคลั่งอยู่อะที่ออกมาเดินถือปืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีการตะโกนเรื่องการทำงานเรื่องยาเสพติดเรื่องหลายๆอย่างแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันซึ่ง อะ เรื่องคดีก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่ครอบครัวเขาคาใจสงสัยอันนี้ก็คิดว่าต้องตอบเหมือนกัน ก็อืมอาจจะต้องตอบให้ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องที่สังคมก็

แม่ขอ วันเป็นวันนี้เจ๊มอยพี่เต๋าน่าจะโพสต์ประมาณนี้เปล่ารักกันมานานนานแต่งงานอยู่กันมาสามสิบปีมีลูกสาวสุดเลิฟสองคนไม่ขออะไรมากขอรักกันต่อดูแลกันจนกว่าจะหมดเวลากันก็พอเนาะแม่บุ๋มกับลูกสาว สองคนของพ่อ ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คุณชมพู คุณชมพูพุตตี้ออกมาพูดแล้วก็จริงๆมีข่าวไปตกอยู่
ไปดูเป็นภาพการถ่ายฟิตติ้งชุดงานรามายนานานาชาติค่ะ
เทศกาลโขนกรุงศรีปีที่สี่

คุณนุ่นก็มีการนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมมาค่ะ
คอมเมนต์ก็เข้าไปแบบว่าชมกันมากมายแต่งชุดของนางศรีดานะคะ
ดไลค์แล้วก็คนเข้ามาแบบว่ามีจำนวนสูงถึงหนึ่งหมื่นห้าพันครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นคนใส่ชุดไทยสวยมาก

ตอนที่เขาเล่นละครพิสวาสอะคุณมิ้นดูเลยมันก็แบบมันเคลิ้มเลยนะแบบ
ดูเขาหน้าจอแล้วเป็นแบบทำไมสวยจัง
คุณยัง จริงเออว่ะนางเป็นคนใส่ชุดไทยสวย
สวยจริงแล้วรวบผมแบบเป๊ะ รำแบบโอ้
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่ไปกันก่อนนะฮะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
คุณแบบคุณแบบ